ทย์หญิงออนอุมาหวานใจของหนุ่มเกรทวรินทรกันบ้างดีกว่านะคะ

ถูกต้องแล้วค่ะและที่สำคัญนะเป็นหมอเกี่ยวกับเส้นผมโดยตรง

มีดาราไปปรึกษาเยอะแยะมากมาย
หนึ่งในนั้นก็คือหนุ่มเกรทนี่แหละ
เพิ่งจะมีดราม่าถ่ายรูปหมู่กับทีมหมอออน
จนแฟนคลับเกรทไม่แฮปปี้
งานนี้ค่ะหมอออนขออธิบายแล้วก็ขอโทษทุกคน
พร้อมกับยืนยันว่าเกรทเนี่ยไม่เจ้าชู้จ้า
พอดีวันนั้นก็พี่เกดเขาก็ว่างพอดีอะไรอย่างนี้ค่ะก็เลยแวะมา
ใช่ค่ะคือจริงในแง่ของการโพสต์รูปเนี่ย
ก็เป็นการโพสต์เพื่อขอบคุณทุกฝ่ายล่ะค่ะ
ไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำให้เกิดความรู้สึกไม่ดีกับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้
ตัวหมอเองหมอก็ต้องขอโทษจากใจจริง
ว่าแบบเราไม่ได้ต้องการให้คือเจตนาคือเรามีความตั้งใจดีว่าโอเคอยากขอบคุณทุกฝ่ายทั้งครอบครัวทั้งสตาฟทุก
คนรวมทั้งเขาที่ช่วยช่วยคอยฟังปัญหาอะไรพวกนี้ค่ะไม่ได้ไม่ได้เป็นการเปิดตัวเลยค่ะ
จริง ๆ ก็เป็นแบบงาน thank you party ของที่คลินิกค่ะ เกรทเจ้าชู้ไหมคะ?
อะไรนะคะ อ๋อข่าวเยอะใช่ไหมคะไม่ไม่ค่อยได้เห็นข่าวเหมือนกัน
พี่เกรทเป็นคนดีค่ะน่ารักค่ะ นี่เป็นคำยืนยันจากคุณหมอออนนะคะ
แต่จริงก่อนหน้านี้มันก็มีดราม่าไงที่แฟนคลับเขาคิดว่าเกรทเนี่ยมีเวลาให้หมอออน
แต่ทำไมไม่มีเวลาจัดแฟนมิตติ้งบ้างตอนนี้ก็เคลียร์นะคะ
บาลานซ์ดีก็แล้วกันนะยังไงก็รักทุกคนเกรทบอกแบบนี้นะคะ